สวดเบิกค่ะทำกันทำไมเพื่ออะไรงั้นไปร่วมพิธีพร้อมกันเลยค่ะ
โอ้โหคุณคะสังเกตก่อนเลยพระพุทธรูปแล้วเหมือนมีอะไรคลุมไว้อยู่ นั่นน่ะดิ
แล้วได้ยินเสียงเหมือนเสียงนกเสียงไก่แบบนั้นด้วยเหมือนกัน
มันคืออะไรงั้นฟังทางนี้เลย นะคะ แล้วชื่อพิธีก็แปลกแล้วนะบอกสวดเบิก
ถูกต้อง การสวดเบิกเนี่ยเป็นบทสวดมนต์ที่ใช้ในพิธีอบรมพระเจ้า เบิกอะไร
หรือการอบรมสมโพธิพระเจ้าค่ะบางแห่งจะเรียกว่าการบวชพระเจ้าหรือไขตาพระเจ้านั่นเอง
หรือถ้าเอาแบบเข้าใจง่ายขึ้นอีกก็คือการเบิกเนธพระพุทธรูปเป็นการอบรมสมโพธิพระพุทธรูปที่สร้างใหม่เสร็จแล้วนะคะ
หรือจะเป็นพระพุทธรูปเก่าก็ได้แต่มานำมาทำพิธีบวชใหม่นั่นเองนะ
สวดเบิกหรือสูตรเบิกนั้นจะทำอยู่ในสองช่วงเวลาก็คือประมาณตีหนึ่งหรือตีสอง
เป็นการสวดมนต์ว่าด้วยเรื่องการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าค่ะ
จะใช้ทำนองที่ไพเราะสนอหูและใช้ภาษาล้านนาในการสวดด้วยนะคะ
พระสงฆ์เนี่ยจะสวดเสียงต่ำส่วนสามเณรจะสวดเสียงสูงค่ะ
พอเมื่อสวดเบิกเสร็จแล้วเนี่ยนะก็จะเป็นเวลาใกล้สว่างแล้วไงคะ
พระสงฆ์ก็จะสวดหรือเทศนาธรรมจักรกับปวัตนสูตร
ต่อจากนั้นจึงทำการเบิกพระเนธพระพุทธรูปองค์ใหม่นี่แหละค่ะ
จนถึงกระทั่งเวลารุ่งเช้าจะมีการถวายข้าวมทุปายาตจำนวนสี่สิบเก้าก้อน
แล้วก็จะได้ยินเสียงนกเสียงไก่เปรียบเสมือนกับว่าตอนนั้นเนี่ย
พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ธรรมแล้วนะคะ เนี่ยเป็นพิธีที่น่าสนใจมากเนาะ
ก็เช้าพอดีเหมือนอรุณเบิกฟ้า นั่นแหละ อุ้ย นกกาโบยบินมาออกหากิน
เดี๋ยวคุณจะเล่าต่ออย่างนี้ค่ะนอกจากจะนำมาสวดเบิกเนี่ย
พระพุทธรูปแล้วนะคะเขายังจะนำนำสิ่งต่างเหล่านี้นะคะ
คือพวกข้ามทุปญาติเนี่ยไปทำพิธีสวดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ตามความเชื่อของชาวล้านนากันด้วยนะต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ย
เริ่มเลือนหายไปหลายที่แต่บางพื้นที่ยังคงอนุรักษ์เอาไว้
อย่างในคลิปนี้ที่เรานำมาให้ได้ดูกันต่อนี้นะคะ
ต้องขอบคุณเจ้าของคลิปนะคุณจาตุรนสามสามสามนะคะ